วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องการจากไปของน้องอิน
ดาราเด็กชื่อดังที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไป
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับ
วันนี้คุณแม่ของน้องอินได้นัดแถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับ
โดยบอกว่าขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
เกี่ยวกับกรณีกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์น้องอินถึงเหตุการณ์ก่อนการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในหลายอย่าง
คุณแม่ของน้องอินบอกว่าอยากให้สังคมเห็นใจและเข้าใจความสูญเสียของครอบครัว
จากนี้ไปขอให้พูดถึงแต่ในแง่มุมที่ดีของน้องอินเท่านั้น
ไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ
ซึ่งคุณแม่อยากจะให้น้องไปอย่างสงบ
เหลือเวลาอยู่กับน้องอีกแค่สองวันนะคะ

วันพุธนี้น้องก็จะต้องจากแม่ไปตลอดชีวิตแล้ว
ถ้อยคำอันเศร้าโศกที่กลั่นจากหัวอกของผู้เป็นแม่
น้ำตาแห่งความเสียใจหลังสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รัก
นางรัฐดาเชิดชูบุพการีแม่ของน้องอินเปิดเผยว่า

มีกระแสข่าวการเสียชีวิตทั้งในทางบวกและทางลบ
จนทำให้เกิดความไม่สบายใจต่อครอบครัว
จึงขอความเห็นใจจากทุกฝ่าย
อยากให้ช่วยหยุดเสนอข่าวในทางลบ
จากแม่มีเวลาอยู่กับน้องอินเพียงสองวันเท่านั้น
ก่อนที่น้องจะจากแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ
ขอให้ทุกคนหยุดการแชร์วิพากษ์วิจารณ์ข่าว

เห็นถึงคุณงามความดีของน้องมากกว่า
เพื่อให้น้องจากไปอย่างสงบที่สุด
วาระสุดท้ายของชีวิต
สาเหตุที่แม่มาแถลงข่าวในครั้งนี้
เนื่องจากในขณะนี้ได้มีกระแสข่าวของน้องอิน
ในหลายประเด็นนะคะและหลายช่องทาง
มีทั้งข่าวลบและบวก
คุณแม่ในฐานะผู้สูญเสีย
จึงอยากขอเปิดใจในการให้สัมภาษณ์
กับสื่อทุกช่องทุกทาง

จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่จะพูด
แม่จึงอยากขอความเห็นใจจากทุกท่าน
อยากขอให้จบเรื่องที่เป็นกระแสข่าว

ซึ่งมีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ส่วนทางด้านนางอัชราโคจรสวัสดิ์ป้าของน้องอิน
ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
กล่าวด้วยน้ำเสียงอันเศร้าใจว่า

ทำงานเลี้ยงแม่มาตั้งแต่เด็ก
อยากขอให้ทุกคนเห็นใจครอบครัวที่สูญเสีย
พร้อมย้ำครอบครัวของน้องอินสูญเสียเกินกว่าจะเข้าใจ
ตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่น้องอินโตมา
เราเริ่มทำงานมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ

หนักเอาเบาสู้สารพัดทุกเรื่องที่จะทำ

ทำไมจะต้องไปนึกถึงจุดเล็กน้อยที่น้องเขาเป็นวัย
รุ่นทั่วไป ป้าขอนะคะขอไปถึงทุกคนให้เห็นใจครอบครัวเรา ที่เราสูญเสียครั้งนี้
น้องอายุแค่นี้ เป็นเรื่องธรรมดามาก
ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะ
เราไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ทนสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหน
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องอินในวันพรุ่งนี้

ในวันพุธที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เวลา สิบหก นาฬิกา
ณ วัดราชสิงขรกรุงเทพมหานคร
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน